ก๋วยจั๊บเจ๊ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยขายเก่าแก่มากยาวนานกว่า สามสิบ ปีนะคะ

ไหลไหลไหลไหลไหลไหล ร้านนี้มีชื่อร้านว่า
เจ๊ไลพอแล้วมั้ง ปากแห้งหมดแล้วเนี่ย
นี่คือร้านก๋วยจับน้ำข้นเจ๊ไลท์นะคะ
ที่ต้องพูดยาวเพราะว่าเขาขายมาอย่างยาวนานกว่าสามสิบปี

ไหลไหลไหลไหลไหล ผมก็พูดตามคุณไปเรื่อยแล้วเนี่ย เออ อ้าวพอพอ มาดูการก๋วยจั๊บน้ำข้นแบบครบเครื่องนะคะ นี่ทั้งไส้หมูเครื่องในหมูแล้วก็ไข่พะ ครับ
โลอัดแน่นมากพร้อมกับเส้นที่มันเหนียวนุ่มนะคะ
ที่สำคัญไฮไลท์ของเขาจุดเด่นกากหมูเจียวกระเทียมคุณ

คุณผู้ชมก็สามารถไปลิ้มลองกันได้นะคะ
ที่ร้านก๋วยจับน้ำข้นเจ๊ ไหลไหลไหล
ขายอยู่ในตลาดเทศบาลหนึ่งตำบลตลาดหลวงอำเภอเมือง

ไม่ไลค์แล้ว

นางสมจิตเสมวงหรือว่าเจ๊ไลท์เนี่ยนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านขายก๋วยจั๊บมานานร่วมสามสิบปี
เริ่มขายตั้งแต่ชามละสิบสองบาทนะคุณ
จนตอนนี้ ยี่สิบห้า บาทก็ยังไม่แพงนะคะ
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่การใช้วัตถุดิบที่สดสะอาดใหม่ทุกวัน
เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนเลยเริ่มทำนะ
ใช่ก็จะใช้เครื่องเทศเครื่องพะโล้ชั้นดี
เพื่อที่จะไม่ให้ไส้มันเหนียวไงคุณ
ก่อนที่จะนำใส่รถเข็นออกมาเปิดร้านขายตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
โมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้าของทุกวัน
ซึ่งก็จะมีลูกค้าทั้งขาจรขาประจำ
อุดหนุนกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
นอกจากก๋วยจับน้ำข้นที่เป็นสูตรเด็ดของร้านนี้แล้ว

ราดหน้าสูตรโบราณก็มีคุณ

ใช่กระเพาะปลาก็มีเอาไว้ให้ลูกค้าได้เลือกทานกันนะคะ
บางคนทานก๋วยจับทุกวันอาจจะเบื่อหรือเปล่า
หรืออยากอะไรอร่อยอย่างอื่นเจ๊ไลท์เขาก็มีเหมือนกัน
ถ้าหากใครผ่านไปแถวจังหวัดอ่างทอง
อย่าลืมนะคะแวะไปอุดหนุนก๋วยจับน้ำข้นเจ๊ไลท์
ความอร่อยที่กลมกล่อมรสชาติที่ลงตัว
อิ่มท้องและสบายกระเป๋าด้วยนะคะ

เขาบอกว่ามีหมูเจียวกากหมูเจียวกระเทียม

เป็นเนื้อเน้นเลยไม่ใช่เป็นแค่กากนะฮะ

นี่คุณผู้ชมส่งเรื่องของปี่ซังข้าวมาอยู่เลยนะ
บอกว่าเล่นมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โหนานมากเลยนะ
ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เรามานำเสนอกัน

นี่คุณผู้ชมบอกว่าพี่ชนะกินผักลวกกับไข่ต้มสิครับ
จะได้สุขภาพดีกินนะ กิน
กินผักลวกไข่ต้มไข่เจียวอะไรอีกอะ

ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูตามเข้าไปอีกสุขภาพดี

เดี๋ยวพาไปกินร้านนี้บ้างดีกว่า
พาไปที่จังหวัดนครปฐม
ของกินเขาเยอะแยะมากมาย
แต่เอ๊ะใครจะไปเชื่อที่นั่นเขามีร้านซีฟู้ดทีเด็ดอยู่

ถูกต้องแล้วเขาสดอร่อยด้วยนะ
ชื่อร้านแชล่มแก้วครับ
ไปติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอด กิน ตลอดกินสนับสนุนโด

สถานที่ที่จะพาไปทานกันในวันนี้นะครับ
เป็นอาหารทะเลที่จังหวัดนครปฐม

ร้านซีฟู้ดเด็ดที่จังหวัดนครปฐม

และจะพาไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้ครับ

สวัสดีครับคุณแม่สุนันครับ
เอาล่ะมาในช่วงนี้มาเจอกับเจ้าของร้านแล้ว

ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารซีฟู้ด

เดี๋ยวก่อนที่จะไปชิมกันอาหารวางเรียงรายอยู่แล้วนะ

พูดคุยกันหน่อยนะครับว่าที่มาที่ไปของร้านนี้เป็นยังไง

ที่มาที่ไปของร้านนี้เป็นยังไงครับคุณแม่ครับ
ก็คือที่มาที่ไปคือตรงนี้เป็นที่ของเราเอง
แล้วพอคิดปลูกร้านมาลูกก็บอกว่าแม่จะเอาชื่อร้านอะไร

ก็เลยเอาเป็นชื่อยายกับชื่อตา คือยายชื่อแชล่ม

โหชื่อมีความหมายมากเลยทีเดียว
เอาล่ะเมนูไหนดีครับคุณแม่ครับที่ผมควรจะทานก่อนมาที่นี่แล้วเนี่ย

สดมากๆเลย กุ้ง ใช่ค่ะ กุ้งกระเทียมค่ะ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

ลองทานดูนะครับ ต้มส้มปลากระบอกครับ เอาที่ตาดำ
เนื้อหวาน ใช่ถ้าสดเนื้อมันก็จะหวาน สุด
ยอดเลย กั้งทอดกระเทียม
กั้งทอดกระเทียมกั้งกระดาน

ไม่ได้หาทานง่ายนะครับคุณแม่ครับกั้งกระดานทอดกระเทียม
โรยด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเล็กน้อย

ปู ปูทะเลค่ะ
ปูม้าปูทะเลสดๆ
อร่อยมาก ได้เลยครับ แล้วแนะนำอีกอย่างได้ไหม

รถมมีที่นี่ร้านเดียว ยืนยันได้เลย

หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงควรที่จะมาลองดูนะครับที่ร้านนี้
แชล่มแก้ว มายากไหมครับร้าน ไม่ยากค่ะ ถ้ามาเส้นถนนเพชรเกษมเลยโรงพยาบาลกรุงเทพมานิดนึงจะเจอสะพานลอยคนข้าม เลี้ยวซ้าย ครับ
เข้ามาสักประมาณ แปดร้อย เมตร จะเจอวงเวียนหุ่นยนต์ ครับ

สะดวกที่จะโทรมาทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้หน่อยนะครับ
คุณแม่ครับ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด สอง ห้า แปด หก หก ค่ะ
เอาล่ะช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับ

ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตลอดกินอาทิตย์หน้าจะไปร้านไหนติดตามกันได้
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปทานถึงที่เก็บบรรยากาศมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม
แล้วก็จะไปพร้อมกับรถคันเก่งของผมนะครับ
ส่วนช่วงนี้ขออนุญาตทานต่อกับคุณแม่ก่อนนะครับยังไม่หมดเลย

ดิฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงมีโอแพค
แต่ละที่ที่คุณไปทานเนี่ยเด็ดทั้งนั้นเลยนะคุณ

เก็บบรรยากาศมาฝากน้องใบตองตลอด
แค่ภาพบรรยากาศแต่คุณชิมอาหารเรียบโต๊ะเลย
เอาก็ถ้าไม่กินเดี๋ยวเขาจะว่าเอา

นี่เกรงใจนะถ้าไม่เกรงใจล่ะ
ไปกันได้ร้านชนะแก้วนะครับที่จังหวัดนครปฐม
ร้านนี้ผมแนะนำแล้วกันช่วงเย็นไปแล้วบรรยากาศดีมาก
เขามีเล่นดนตรีให้ได้ฟังด้วยนะ
แบบมีดนตรีเพราะอาหารอร่อยบรรยากาศดี
ไปกันเลยนะคะไม่ไกลค่ะนครปฐมเท่านั้นเอง
เอาล่ะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้า
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้วก็ตลอดหาอะไรกินด้วย
ยังมีของกินอีกเหรอยังมีอีกยังไม่อิ่มค่ะ